คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะกระแสโซเชียลกำลังพูดถึงภาพยนตร์สั้น
เรื่องกระตันอยู่เท่าชีวิตนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ตั้งใจผลิตขึ้นมานะคะ
เพื่อรณรงค์ให้สังคมไทยเชื่อมั่นในคุณค่าของความกระตันยู
ในเวลาที่เราต่างตามโลกที่เร่งรีบ
ความกระตันยูหรือการแสดงความรัก
การดูแลตอบแทนคนในครอบครัวอาจจะค่อยถูกหลงลืมไป
ตามการเวลาและการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนะคะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะจึงมีเจตนารมณ์
ที่จะบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ของคุณธรรมกระตันอยู่
เติบโตในจิตใจของเราทุกคนนะคะ
เนื้อหาภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ที่ตัดสินใจลงแข่งวิ่งมาราธอนด้วยขาเพียงข้างเดียว
เพื่อจะนำเงินรางวัลมาเป็นค่ารักษาดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงให้ดีที่สุด
คุณผู้ชมคะเนื้อหาในภาพยนตร์นี้เรียกได้ว่าบีบหัวใจของใครหลายๆคน
ผลสุดท้ายความมุ่งมั่นกระตันยูก็ทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้
ชนะใจนักวิ่งทุกคนที่นั่น และยอมให้เธอเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
พร้อมเงินช่วยเหลือจากชาวบ้านเพื่อรักษาพ่อนะคะ
นี่อาจเป็นคุณค่าหนึ่งของความกตัญญูที่เปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
เพราะผลของรักแท้คือความกระตันยูผลของความกระตันยูคือความอัศจรรย์ในชีวิตค่ะ
ภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ถ่ายทอดอีกหนึ่งคุณค่าของความกระตันยู
แล้วยังตั้งคำถามให้เราฉุกคิดถึงคุณค่าของคุณธรรมกระตันอยู่
จนนำไปสู่การลงมือทำสิ่งดีเพื่อตอบแทนคนที่เรารักด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกับพ่อแม่พี่น้องในครอบครัวหัวหน้าลูกน้อง
และขยายไปสู่สังคมไทยเพราะความกระตันยูเติบโตที่ไหนที่นั่นย่อมงดงาม
สามารถติดตามภาพยนตร์สั้นเรื่องกตัญญูเท่าชีวิตที่เผยแพร่ทาง